เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงเวลานะ
ด้วยท่าการออกกำลังกายที่สามารถทำตามได้ง่ายค่ะ

และสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่กับการเวทเทรนนิ่งเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ
หลังจากที่สองสัปดาห์แรกเนี่ยเราไปลบกันทั้งตัวเลย
แล้วก็กระชับนี่เลยกระชับแขนที่ย้อยให้ฟิตแอนดเฟิร์มกันไป

มาถึงวันนี้เวลานี้สัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
เราจะมาเพิ่มบุคลิกภาพของเรานะคะ ให้อกผายไหล่พึงค่ะ ด้วยการที่ชวนคุณแม่บ้านนะคะ มาบริหารไหล่และหลัง หลัง ค่ะ โอ้ไหล่และหลัง โอ้จริงๆไหล่และหลังเนี่ยเขา
เป็นส่วนที่คุณนะคะอาจจะสนใจน้อยที่สุดนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะแบบอุ๊ยต้องด้วยเหรอ?

แต่จะบอกเลยค่ะว่ามันมักเป็นส่วนที่เราเนี่ยปวดมากที่สุด

ในแต่ละวันเราใช้กล้ามเนื้อไหล่และหลังเยอะขนาดไหน ใช่
เวลาไปจ่ายตลาดเวลาเธอถือของหนักเยอะ
แถวๆนี้แหละ แล้วนี่ไงเวลาผู้หญิงสะพายกระเป๋าส่วนไหนรับน้ำหนัก ก็ต้องตรงนี้อีกไม่ใช่แค่รับน้ำหนักนะคะคุณ ใช่ไหม ก็นี่
การบริหารครั้งนี้นอกจากจะทำให้หายปวดแล้วเนี่ยยังกระชับได้ด้วยผู้หญิงบางท่านนะ
ไม่มีแต่ว่ามันมาอยู่ตรงนี้แทน ใส่เสื้อในก็แป้นออกไง อุ้ยตายแล้ว
เธอเป็นก้อน ใช่ มันเสื้อในมันรัดอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นลูกอยู่ข้างหลังบางคนยืนหันหลังฉันนึกว่าหันหน้า
ก็นั่นน่ะสิ เออมันดีไม่ดี หันหน้ามาเอ้าไม่มีนี่น่ะ
สรุปมันไม่ดีมันต้องเอาออกค่ะคุณผู้ชมหลังผู้หญิงต้องเนียนกระชับไปนะคะ
ดีที่สุดเลยและวันนี้เราก็จะมีท่าทางมาให้บริหารกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวงั้นเราไปพบกันเลยค่ะกับช่วง

สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นกระชับในเรื่องของไหล่กับหลังนะคะ
อุปกรณ์ครับใช้ตัวเดิมครับดัมเบล หรืออย่างที่บอกกันครับถ้าที่บ้านมีขวดน้ำ
ใส่ได้ ถือดัมเบลนะครับผม แขนตรง ค่ะ แขนตรง

แล้วก็ยกขึ้นตรงๆครับ
แล้วนึกภาพเหมือนเรากำลังเทน้ำมาจากขวด
เทนิดเดียวครับอ่าแล้วก็ลง

พยายามอย่าเอียงตัวไปด้านหลังนะครับ

แค่เนี้ย กล้ามเนื้อไหล่ด้านหน้าของคุณ
ก็จะแข็งแรงทนทานสวยงามมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ
เวลานี้สะพายกระเป๋าไปจ่ายตลาด
หนักแค่ไหนก็ไม่กลัวแล้วจ้า

เป็นการบริหารกล้ามเนื้อไหล่ด้านข้างนะครับ

ยืนถือดัมเบลนะครับอยู่ข้างลำตัว

แล้วก็เหมือนท่าเมื่อกี้นะครับ
เปลี่ยนจากการยกขึ้นด้านหน้าเป็นด้านข้างนะครับ
นึกภาพ ยกขึ้นแล้วก็นึกภาพเทน้ำออกจากขวดครับผม

ขึ้นเทน้ำจากขวดนิดหน่อย

ทำประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับ

โอ้โห ท่าเนี่ยก็ง่ายไม่แพ้ท่าแรกเลยนะคะ
ดูสิคะแค่เปลี่ยนจากยกด้านหน้ามาเป็นด้านข้างแบบนี้
แล้วเทน้ำเหมือนเดิม แค่เนี้ยไหล่ของคุณก็จะกลมสวย
พร้อมโชว์ตัวออกงานคู่คุณสามีได้แล้วล่ะค่ะคุณแม่บ้านค่ะ
ทำต่อเนื่อง แปด ครั้ง สอง เซตแบบนี้ ง่ายๆแค่ปลายมือจ้า

ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเครื่องบ้างนะคะ

เครื่องนี้นะคะใช้ในการเล่นหลังนะคะ
อ่า ค่ะงั้นเรามาลองกันเลยนะคะ
อันนี้เราจะจับบาร์แบบกว้างนะครับ
แล้วก็ทิ้งตัวให้สุด
จากนั้นใช้แรงหลังตัวเองดึงขึ้นไป

จะเห็นนะครับว่ากล้ามหลังทำงานนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้

ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องการใส่ชุดชั้นใน
แล้วมันปริ้น มันเปรี้ย มันไม่เสียแล้วล่ะก็
เชิญชมแล้วทำตามกันเลยจ้า

ก็อย่าลืมมาบริหารหน้าท้องด้วยนะคะ
รับรองว่าใครที่อยากมีซิกแพค
โหนตามแบบนี้ไม่มีผิดหวังจ้า

อ้าวโหนบาร์ยกเข่าขึ้นมาถึงกลางลำตัวแบบนี้เลย

สำหรับสาวๆนะคะที่อยากมีหุ่น fit and firm นะคะ

สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อึ๊บแข็งเกร็งกรึกกรึกกรึกดีไหมปุย เฮ้ยมันเมื่อยนะเธอก็เทน้ำลงอย่างนี้ ยกขึ้นมาแล้วก็เทน้ำลงอุ๊ย ใช่เกรง

ได้ตรงนี้เลยนะเธอตึ้งเลยนะ
ดีไหม ดีเลยนะคะ ได้เรื่อง ได้เรื่องเธอเพื่อหุ่นดีพี่

นอกจากทำหมดไขมันจะหายแล้วเนี่ยนะคะ
เซลูไลท์หายด้วยตัวเธอ

เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะร่างเราฟิตมากแล้ว
แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์

จะออกกำลังกายค่ะหารูปตัวเองมาเป็นแบบนี้

ความเขาเรียกว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นนะ
โอ้ย

เอาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ

แต่ฉันภูมิใจที่หน้าฉันได้อยู่บนนี้มากเลย

ถึงแม้ว่าซิกแพคของฉันชีวิตจริงมันจะสั้นมาก
เธอนึกออกไหมพื้นที่มันสั้น

เต็มพื้นที่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเราจะมาบริหารกันส่วนนี้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ปั้นท้ายค่ะ

ความแซ่บของเราเนี่ยยังไม่หมดเธอ

คุณจะได้ของใหม่แบบฟรีเลยค่ะ

อย่าเพิ่งสิใจเย็นก่อน รีบ
ค่ะถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรนะคะวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ
พรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะพบกันเวลาใหม่นะคะตอนบ่ายโมงแบบนี้ค่ะ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ที่เดิมค่ะ
วันนี้แอนและปุ๋ยไฟล์ต้องขอลาไปก่อนนะคะ

สวัสดีค่ะ